ถ้าจำกันได้ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

ในการเปิดอุโมงทางลอดแยกรัชโยธินที่เกาะสร้างกันมานานก่อนหน้านี้
ซึ่งมีเสียงสะท้อนออกมาเยอะเหมือนกันนะคะว่าเออ

อยากที่จะให้มีการก่อสร้างแบบนี้เพิ่มขึ้นอีก
จะเป็นอย่างไรเป็นไปได้ไหมและควรจะทำไหม
ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

วันนี้วันศุกร์ฮะตอบคำถามแฟนรายการท่านหนึ่ง
ที่บอกว่าเขาเนี่ยต้องผ่านสี่แยกรัชโยธินเป็นประจำ
แต่ก่อนเนี่ยตรงนั้นถือเป็นสี่แยกที่รถติดมากมหาศาล
ติดอันดับอีกหนึ่งสี่แยก
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีอุโมงทางลอด
ที่นายกไปเปิดวันก่อนเนี่ยสภาพการจราจรดีขึ้นมาก
แฟนรายการท่านนี้ถามว่าทำไมรัฐบาลกอทม.
ไม่ลงทุนทำอุโมงลอดสี่แยก

จะได้แก้ปัญหาการจราจรได้
จะได้ลดเวลาการเดินทาง
ลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจมหาศาล
การใช้น้ำมันที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ตอบว่าได้ตรวจสอบไปแล้วครับเรื่องนี้

นายกประยุทธ์ไปเปิดอุโมงวันนั้นเนี่ย
ได้ปรารบสั่งการ
ไปศึกษาซิว่าถ้าจะขุดอุโมงลอดทางแยกแบบเดียวกับที่รัชโยธินเนี่ย
จะต้องใช้เงินมากน้อยแค่ไหนยังไง ปรากฏว่า
ทางกระทรวงคมนาคมขานรับคำสั่งนายก
แล้วเขาก็ใช้เวลาวางแผนในการที่จะขุดอุโมง
ลอดข้ามทางแยกในกอทมเนี่ย เขาก็ได้เตรียมการไว้ในระดับหนึ่งแล้ว
ใช้เวลาเพียงสามวันเท่านั้นนะครับ ตอนนี้แผนที่ว่าเนี่ย ออกมาเป็นรูปธรรมแล้ว
ก็คือว่า กระทรวงคมนาคมบอกว่าพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมันมีห้าสิบเขต
มีทางแยกจุดตัดจราจรอยู่ทั้งหมดห้าร้อยจุด แต่ว่าถ้าเอาเฉพาะไอ้จุดที่มัน
วิกฤตจราจรติดหนักติดหนึบเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ย มีอยู่ห้าสิบจุด
ซึ่งทั้งห้าสิบจุดเนี่ยไม่มีทางรอด
อุโมงไม่มีสะพานลอยข้ามทางแยก แล้วถ้าเรียงลำดับ
ในห้าสิบจุดเนี่ยเอาอาการที่หนักที่สุด
ก็จะมีลาวประมาณสามสิบสี่ทางแยก ที่ต้องเร่งขุดอุโมงค์ทางลอด
หรือไม่ก็สร้างสะพานข้ามแยกให้เร็วที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นอุโมงทางลอดหรือข้ามทางแยกอันนี้ก็ขึ้นอยู่ความเหมาะสม
แต่สามสิบสี่ทางแยกนี้ มีความจำเป็นต้องทำก่อน
ก็ยกตัวอย่างเช่นที่หนักเลยเนี่ยใครอยู่สี่แยกอโศก
ดินแดงตรงนั้นเนี่ยต้องรู้เลยนะครับว่ามันหนักแค่ไหน
หรืออย่างแยกพระรามเก้าเนี่ย แยกถนนเกษมราชแยกรามคำแหง
แยกพระรามหก แยกกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
อาการหนักทั้งนั้นนะครับเอาทีนี้เรื่องค่าใช้จ่ายล่ะ
กระทรวงคมนาคมก็ประเมินค่าใช้จ่ายว่า ถ้าจะสร้างอุโมงค์ทางลอดทางแยกเนี่ย
ต้องใช้งบประมาณห้าร้อยล้านบาทต่อหนึ่งอุโมง ถ้าขุดครบสามสิบสี่อุโมงค์
เอาห้าร้อยคูณเข้าไปเนี่ย ก็หนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้าน
แผนที่ว่านี้ถามว่าจะสร้างเมื่อไหร่ ตอบว่าจะทยอยก่อสร้างให้เสร็จภายใน สามถึงห้า ปีจากนี้
แน่นอนครับว่าช่วงที่ก่อสร้างเนี่ย
รถมันต้องติดหนึบติดหนับแน่ แต่ว่าขอให้เห็นแก่ในอนาคตว่าสร้างเสร็จแล้ว
เรายอมลำบากสร้างเสร็จแล้วมันก็จะดีขึ้น ฉะนั้นเรื่องนี้
รัฐบาลสั่งการแล้วครับ บอกมาให้คนที่อยู่ในกรุงเทพสบายใจได้ว่า
หลังจากนี้สองสามปี สถานการณ์มันจะดีขึ้น
แต่มันจะดีขึ้นถึงขนาดว่าโอ้โหรถไม่ติดเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยไอ้รถที่มันมีปริมาณมากในกรุงเทพเนี่ย
และจำนวนถนนเนี่ยมันน้อย เรียกว่าจำนวนรถในกรุงเทพมันมากกว่าพื้นที่ถนนเนี่ยสี่เท่าตัว
แล้วอัตราการเพิ่มของรถ ปีหนึ่งเป็นแสนคันนะ
ฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะให้มันคล่องแคล่วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
แต่มันจะดีขึ้นกว่านี้ งบประมาณหนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านเนี่ย
กับการจราจรที่คล่องตัวขึ้นคุ้มค่าครับ
ทุกวันนี้เราเสียเงินทางด้านเศรษฐกิจไปมาก เราเผาผลาญน้ำมันมหาศาล
ขายพืชไร่ได้เท่าไหร่ หมดไปกับการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ
คนที่ติดอยู่ในรถวันละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเนี่ย
เสียเวลาไปทำงาน เด็กเล็กเด็กนักเรียนเนี่ย
กว่าจะถึงบ้านโรงเรียนเลิกพ่อแม่มารับกว่าจะถึงบ้าน
ติดแงกอยู่บนท้องถนนสองชั่วโมงสามชั่วโมง
กว่าจะถึงบ้านกว่าจะได้นอนสามทุ่มสี่ทุ่ม
ตีห้าต้องถูกควักให้ตื่นขึ้นมาแล้วเพราะว่าไม่งั้นแล้ว
รถติดไปโรงเรียนไม่ทัน คุณภาพชีวิตมันแย่ไปหมดนะครับ
ฉะนั้นก็เอาเอาเรื่องนี้มาตอบคำถามแฟนรายการท่านนี้ว่า
รัฐบาลเอาจริงแน่ในการขุดอุโมงเพิ่มขึ้น ขุดอุโมงทางลอด
เพิ่มขึ้นสามสิบกว่าจุด แล้วจะเสร็จภายในสามปีถึงห้าปี
ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ตอนนี้ก็รอไปหน่อยก็แล้วกันครับ
วันนี้ก็ตอบคำถามเอาเรื่องการจราจรมาเล่าให้ฟังครับ
คุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ